ทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยจะดวนกับเวียดนามในช่วงบ่ายวันนี้
เพื่อวัดว่าใครเป็นเจ้าอาเซียนตัวจริงในฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียน
หลังจากทั้งสองทีมนะครับเคยเป็นแชมป์สองสมัยเท่ากัน
ติดตามความพร้อมของทัพชาบาแก้วได้จากคุณชูศักดิ์วงทองดีครับ
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายของนักเตะสาวทีมชาติไทยนะครับ
ก่อนลงสนามในนัดชิงชนะเลิศพบกับเวียดนาม
ซึ่งทุกคนก็หวังที่จะล้างแค้นเอาชนะให้ได้ในนัดนี้ครับ
ความเคลื่อนไหวทัพนักเตะสาวไทยที่จะลงแข่งขันรอบชิงชนะเลิศกับเวียดนาม
ในศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบหก ที่เมืองมันดาเลย์ประเทศเมียนมา
ล่าสุดฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายที่ศูนย์กีฬาด้านหน้าสนามมันดาราธิรีสเตเดียม
โดยลงซ้อมเบาๆเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อหลังกำศึกในนัดเฉือนชนะออสเตรเลีย
ส่วนใหญ่จะเป็นการเล่นลิงชิงบอลกับการจำลองการขึ้นเกมของบรรดาผู้เล่นสำรอง
ไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บและคิดว่าเกมนัดชิงกับเวียดนาม
นักเตะไทยจะสู้ได้อย่างสนุกสูสี
ด้านสุนิสาสร้างไทยสงฆ์หรือแนนซี่ยอมรับว่า
ผู้เล่นไทยทุกคนตอนนี้อยากลงแข่งขันเพื่อพิสูจน์ตัวเอง
ซึ่งจะพยายามเอาชนะเวียดนามเพื่อคว้าแชมป์ให้ได้
แนนคิดว่าเราแพ้นี่สำหรับตัวแนนแนนไม่ได้คิดว่าเออ
ทำให้เรากลัวหรือว่าทำให้เราหวั่นตรงไหนเลยสำหรับแนน
แนนคิดว่าแนนมั่นใจมากแล้วก็แนนจะทำให้ดีที่สุด
พรุ่งนี้แล้วแนนก็คิดว่าแนนจะเอาแชมป์ให้ได้พรุ่งนี้ค่ะ
ตัวผู้เล่นไทยที่คาดว่าจะลงสนามในระบบ
สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูวราพรบุญสิงห์แผงหลัง สี่ คน
วารุณีเพชรวิเศษ ณัฐการชินวงศ์
ดวงนภาศรีตลากัปตันทีม และสุนิสาสร้างไทยสงฆ์
กองกลางพิกุลเขื่อนเพชรและศิลวันอินตมี
ริมเส้นฝั่งขวาเป็นรัติการทองสมบัติ
ฝั่งซ้ายเป็นอนุสราหมายเจริญ
มีอรไทยศรีมณียืนในตำแหน่งหน้าต่ำ
และใช้กาญจนาสังเงินยืนค้ำในแดนหน้า
คุณผู้ชมสามารถติดตามให้กำลังใจนักเตะสาวไทย

วันนี้ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากเมืองมันดาเลประเทศเมียนมา